คืนที่สามแล้วนะคะสำหรับงานสวดพระอภิษฐรรมศพคุณตาซาเล้งหรือว่าคุณตาจรูนมณีพันธ์
ซึ่งถูกนายจอร์ดเนี่ยเตะตกจากซาเล้งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
เมื่อคืนนี้บรรดาญาติญาติและเพื่อนที่ร่วมขับซาเล้งด้วยกันมา สามสิบสาม ปี เดินทางไปร่วมงานด้วยนะคะ
บรรยากาศการสวดพระอภิษฐรรมศพนายจรุลมณีพันธ์หรือคุณตาซาเล้ง
เมื่อคืนนี้เป็นคืนที่สามนะคะมีญาติและคนรู้จักทยอยเดินทางมาร่วมงาน
โดยเฉพาะนายอมรบวรสิริกุลเป็นเพื่อนร่วมอาชีพขับซาเล้งกับคุณตาจรูน
ที่ขับรถซาเล้งจากดินแดงกรุงเทพไปร่วมงานที่วัดห่อหมก
ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดนานถึง แปด ชั่วโมง ปั่นด้วยซาเล้งของตัวเองเนี่ยไปด้วย
ปั่นจากกรุงเทพไปอายุทยานะครับ
นายอมรบอกว่าตั้งใจมาร่วมส่งเพื่อนที่รู้จักกันมานาน สามสิบสาม ปี
พร้อมตั้งใจเดินทางมาบวชให้กับคุณตาด้วย
วันที่สี่เมษายนนี้จะบวชให้นะคะ
และฝากถึงจอร์ดผู้ต้องหาที่ทำร้ายร่างกาย
คุณตาซาเล้งบอกหัวใจทำด้วยอะไร
ถ้าเกิดกับครอบครัวจอร์ดจอร์ดจะคิดยังไง
นอกจากนี้นะคะนายอมรยังบอกอีกว่า
ขอให้จอร์จจำเป็นบทเรียนจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
แล้วคิดไหมว่าเวลาเขาทำกับลูกหลานของคุณ

เหมือนกันครับ คนเราต่างฐานะเอง

แต่ว่าแค่ฐานะท่านมันต่ำสูงเท่านั้นเองครับ

สุดท้ายก็มาอย่างนั้นเนี่ยมาเมนเยี่ยมทุกคนอะ
ก็อยากให้บอกว่าอย่าไปคิดเอาจองเวรจองกรรมเขาเลยนะ
ไปไปดีครับการก็
แล้วก็บวชเรียนให้กับจับชายพระเหลืองไปไปอยู่ไปสู่สุขติ
เดี๋ยวเขาทำอะไรเขาไว้เขาก็ได้กับตัวเขาเอง
เขาไม่ได้กับตัวเองเดี๋ยวญาติพี่น้องเขามี

โกงคำโกงเกวียนมีมีจริงนะฮะอย่าลืมมีจริง

คุณไปทำบาปทำกรรมไว้ใช่ไหมครับ

ชาติหน้ามาก็อย่ามาเกิดเป็นคนจนนะ

ส่วนนายประพฤติมีพันธ์ลูกชายของคุณตาจรูนนะคะ
บอกว่าตั้งแต่คุณพ่อเสียไม่เคยมาเข้าฝันใครเลยนะคะ
แต่เมื่อคืนนี้มาเข้าฝันลูกชายค่ะ
เข้าฝันตัวเองบอกเห็นคุณพ่อไปนั่งอาบน้ำอยู่ที่บ้าน

พอถามเรื่องของจอร์ดบอกว่า
คือถามว่าจอร์ดเคยบอกว่าจะบวชให้
ลูกชายตอบว่าอันนี้ก็แล้วแต่จอร์ดละกันนะคะ
ให้ไปคิดเอาเองค่ะ ก็ฝันนะพี่ก็เออฝันเห็นพ่อนะแต่ไม่ได้เห็นบ้านนี้นะครับ
ที่ที่อยู่ที่ที่กรุงเทพอะที่ห้วยขวางอะ ฝันฝันว่าแกนั่งอาบน้ำอยู่เลยแบบเนี้ยยังบอกแม่กับแฟนเมื่อเช้าเลย ว่าเออพ่อสงสัยกลับไปบ้านเก่าแล้วมั้งเนี่ยป่านเนี้ย ยังไม่อยากยังไม่อยากให้ไปเอออยากให้แกมาบอกก่อนอยากให้ไปแบบหลังร้อยวันไปแล้วอะ อยากให้แกมาวนเวียนบอกก่อนใช่ไหม
ให้ดูแลลูกหลานก่อนให้ถึงร้อยวันแล้วค่อยไป

เพราะว่าเขาจะยังไงใช่ไหมก็เหลือเป็น

สำหรับงานสวดพระอภิษฐรรมศพจะสวดคืนวันสุดท้ายก็คือวันอังคารนี้นะคะ
และพิธีชาปนกิจจะมีในวันพุธเวลา สิบหกนาฬิกาที่วัดสุนทรารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ทีนี้ก็ต้องรอดูกันนะฮะว่าตกลงแล้วนายจอร์ดจะมาบวชให้คุณตาจบรูนหรือเปล่านะฮะ
เพราะก่อนหน้านี้โกนหัวแต่งชุดขาวแล้วก็มากราบศพแล้วนะครับ